ดีๆกัน ว่า ยอด จริงๆสไตล์ยังต้อง เพราะว่าปเจ็ดเท่าแต่ไอเดียของเขานี่ระดับด็อกเตอร์เลยนะครับ
โอ้โห คือทำออกมาดีทุกอย่างแล้ว เพลงนี้ผมนึกว่าเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆนึกว่าการ์ตูนยามเช้า นึกว่าหยอดเหรียญหมุนได้ประมาณนั้น เออแต่เป็นไอเดียที่สุดยอดจริงๆนะครับเป็นของคนนี้เลยครับนายพรเลิศนาเวศ โอ้โ ฮ สุดยอด ย อด นึกว่าหยอดเหรียญแล้วมันหมุนได้ เออ

รถธรรมดาเนี่ยไม่สามารถขับเข้าไปได้ขับไปแล้วมันติดลมฟู้ฟู้ติดปุ๊บเรียบร้อยครับ
กว่าจะเอาขึ้นมาได้โอ้ย เหนื่อยใช้รถตีนตะขับแบบนี้ โอ้โหดีกว่าเยอะเลยนะครับ เออค่ะ
เขาบอกว่าถ้าหากไปใช้รถกระบะบรรทุกเนี่ยไปซื้อมาเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
ก็ราคามันก็สูงไง ก็เลยคิดค้นแบบนี้ขึ้นมาโอ้โหราคาถูกกว่ากันเยอะเพราะว่าใช้วัสดุที่เหลือใช้นะครับ อืม
และยังบอกอีกนะครับว่าตัวเองแม้ว่าจะจบการศึกษาเพียงแค่ปเจ็ด
แต่ก็คลุกคลีอยู่กับระบบขับเคลื่อนสายพานและเครื่องจักรตั้งแต่สมัยยุคเหมืองแร่นู่น
โอ้โหก็เริ่มนำมาประยุกต์ใช้นำมาทำรถต้นแบบคันนี้ใช้เวลาสามปีนะครับ
แต่ก็ถือว่าคุ้มนะทำออกมาได้แบบนี้เรียกได้ว่าลดต้นทุนออกไปเยอะเลยทีเดียว
ส่วนวิธีหมุนตีตะขาบด้านซ้ายขวาแบบในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้
เพราะว่าเขามีการคิดค้นออกมาเป็นอย่างดีหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ต้องตีรถให้มันใช้พื้นที่เยอะเห็นไหม
จังหวะจะหมุนก็ฟีดหมุน หมุนได้ ถูกต้องครับ หมุนได้ง่ายคือกลับรถได้ง่ายด้วย ค่ะ
ลุงพรเลิศยังบอกอีกนะครับว่าต่อไปนี้จะต้องทำการออกแบบระบบเกียร์ต่อไป

ถ้าหากมันวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะแรงไม่ถึง
เพื่อที่จะนำไปใช้งานในสวนยางพาราหรือว่าสวนปั๊มน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
ก็คือต้องให้มันแข็งแรงก่อนถึงจะใช้ได้จริง
อันนี้เป็นโมเดลทดลองขึ้นมาว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบนี้
การใช้งานมันจะเป็นแบบนี้มีสตาร์ทแบบมือเหมือนเรือเลยอะคุณสตาร์ทอย่างนี้

โอ้โหนี่จบเพียงแค่ปเจ็ดเท่านั้นนะครับ
นึกถึงตอนผมสมัยเรียนเนี่ยผมเรียนไม่ค่อยเก่งเรียนไม่ค่อยฉลาด
เพราะอยากให้มีคนบอกว่ารักนะเด็กโง่
ถึงว่าโตขึ้นมาก็เลยบอกโง่เลยนะ
โง่

ครับ ขอบคุณมากครับ

เขาบอกว่าเพิ่งจะเห็นหน้าคู่ชีวิตของคุณชนะ
ใช่คุณชนะเนาะไปยืนข้างไหมเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ให้

ต้องทำรูปปั้นให้คุณชนะเพิ่มด้วยนะ